เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของวัฒนธรรมการกินกันบ้าง นะการกินการอยู่เนี่ยเมืองไทยเรามันมีวัฒนธรรมเก่าแก่มาช้านานแล้วนะคะ ไปกันที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังที่นี่ ดีมากครับ
ส่วนจะเป็นเมนูอะไรไปดูหน้าตากันหน่อย ใช่ค่ะนี่คือแกงไก่ตายาย เรียกได้ว่า three in one เลยนะ

บนเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง

จะมีการทำรับประทานกันในเฉพาะ
เดือนหกของทุกปีเท่านั้น
แล้วก็ในบางครั้งชาวบ้านจะนำมาแกง

วัตถุดิบของแกงไก่ตายายก็คือ

หอมแดงซอยขมิ้นโขลกละเอียด

ไก่บ้านน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล

จากมะพร้าวประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม

นำหัวกะทิมาตั้งไฟให้แตกมันแบบนี้คุณผู้ชม
จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไปป๊าบ
เคี่ยวกับน้ำกะทิจนหอมฟุ้ง
โอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงที่หอมที่สุดแล้ว

ต้องนะคะเคี่ยวกันไปพอแตกมันแบบนี้

นำไก่สดและเครื่องในไก่ที่ควักออกมา

ค่อยเติมกะทิที่เหลือทีละนิด

ตั้งไฟอ่อนให้เดือดไปเรื่อย
แต่ว่าต้องคอยกลับพลิกไก่ไปมานะ
ให้ไก่สุกทั่วเลย

ต่อไปประมาณสองชั่วโมงค่ะ

ให้เครื่องแกงมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่

เชื่อเลยว่าเนื้อไก่น่าจะมีรสชาติที่เข้มข้น

พองวดแบบนี้ก็จะได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แกงไก่ตายายนะคะรสชาติก็จะมีความหวานจากกะทิ
มีความมันมันนะคะแล้วก็ต้องเสิร์ฟคู่กับเมนูที่มีรสเค็มหน่อย
อย่างเช่นปลาเค็มแกงเลียงหอยลวกน้ำพริกกับผักเหนาะนะคะ
โดยเฉพาะยอดมะม่วงหิมพาน
อันนี้เยี่ยมมากผมเคยลองทานแล้วอร่อย
สุดยอดจริงใครอยากจะไปลิ้มรสเมนูพื้นบ้านตำรับนับร้อยปี
แกงไก่ตายายนะคะแล้วก็ลองใช้วิถีชีวิตแบบชาวบ้าน
เรียนรู้วิถีการผลิตใบจากการใช้ใบจากในชีวิตประจำวัน
อย่างชาวบ้านเกาะสุกรที่อำเภอปะเหลียนเนี่ย
ก็สามารถไปท่องเที่ยวกันได้เลยเพราะว่าที่นี่เขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดตรังเที่ยววิถีไทยเก๋ไก่แน่นอน
นี่แหละครับไปทงไปเที่ยวกันนะเพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้
ถ้าหากใครยังนึกไม่ออกจะไปเที่ยวไหนก็ลองไปที่ตรังดู
ไปกินไปเที่ยวที่ตรังนี้มีที่เที่ยวไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือเป็นภูเขาอะไรก็เยอะแยะ
ตอนแรกก็คิดว่าประเทศไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่ตอนนี้ดิฉันไม่ ครับ
เฮ้ยทำไมหายไปหนึ่ง

ตรังนั่นมันไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ในกระเป๋าตังค์

ตรังมีคุณผู้ชมอย่าไปฟังน้องใบตองนะ

ไม่เป็นไรดูตลอดข่าวก็อาจจะได้ไอเดียไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ ไม่มีตังค์ก็ได้ทันที จะได้มีตังค์ มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่รู้แต่ตอนนี้พอดูแล้วเริ่มหิวแล้วเนี่ย